ส่วนนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะก็มีคิวที่จะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเมียนมาค่ะในวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ
หลังจากมีประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลเมียนมาค่ะ
สมาคมฟุตบอลเมียนมาร์นะคะก็ประกาศโปรแกรมการแข่งขันและก็โปรแกรมอุ่นเครื่องประจำปีนี้ออกมาแล้วค่ะ
โดยหนึ่งในนั้นก็คือการเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ
ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวก็ถือว่าสอดคล้องกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หนึ่งนัดจะเป็นการเดินทางไปเยือนชาติในอาเซียนและอีกหนึ่งนัดจะอุ่นเครื่องในบ้านของตัวเอง
สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็จะบุกไปเยือนอุซเบกิสถานในเกมอุ่นเครื่องวันที่ หก มิถุนายน
ต่อด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งจะเปิดบ้านพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะมีฟุตบอลกระชับมิตรของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่สนามบุญญจินดาค่ะ
ซึ่งก็นำทีมมาโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีลูกชายนะคะร้อยตำรวจโทรัชตะพุ่มพันธ์ม่วง
แต่ครึ่งแรกเป็นทีมสื่อมวลชนที่จบสกอร์ได้ดีกว่า

ครึ่งหลังค่ะลูกชายของบิดออสนะคะก็พาลุยเข้าไปยิงตีตื้น

ท่ามกลางรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะจากการแข่งขันแบบมิตรภาพค่ะ